แม่บ้านประจำบานพร้อมเสิร์ฟความสวยแล้วจ้า

คนที่เสน่ห์แรงจนงานเข้านะครับค่ะ

ถ้าเธอไม่หยุดเนี่ย ฉันจะจูบเธอนะ ฉันไม่กลัว ทางช่องไทยรัฐ

ห้ามพลาด